ผู้ชายคนนี้ไปทำงานในกาซิโนฝั่งปลอยเป็ด
แต่ปรากฏว่าขากลับครับคุณผู้ชมครับกลับมาเป็นเท่ากระดูกถูก ฆ่าที่นั่น เอา
แม่ไปรับครับ แม่ไปรับเท่ากระดูกเนี่ยนะครับ

นี่แหละครับหัวใจแม่ครับอืม
เห็นนี้นะครับนั่งรถกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงราย
ครับ คือมารับเท่ากระดูกลูกชายจากทางการกัมพูชาที่มาส่งให้

น้ำตากับผ้าห่อกระดูกนี่แหละครับ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมครับ

ถูกฆ่ายัดใส่ถุงดำ
แล้วเอามาทิ้งไว้ตรงบ่อน้ำเนี่ยครับเป็นทุ่งนานะข้างๆอะนะครับตรงนี้คือเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียนเมนเจยประเทศกัมพูชาครับนี่คือผู้เสียชีวิตฮะดูหน้าตาสดใสนะครับเนี่ย

ที่เราไปเจอห่างจากชายแดน

คือมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็ง

พยานเนี่ยให้การกับตำรวจกัมพูชาบอกว่า

มีผู้ชายสองสามคนนะ

ไม่รู้แหละแต่พูดกันด้วยภาษาไทยนะครับ

เขาคุยกันด้วยภาษาไทยนะ
ขี่รถเอาถุงดำมาโยนทิ้ง

ก็ไปเปิดถุงดำดูโอ้โหเอามือทาบอกครับ
ศพฮะศพแบบ
ก็แจ้งตำรวจนะครับให้มาตรวจสอบ
จนรู้ว่าเป็นศพคนไทย

อายุสามสิบเอ็ดปีครับเป็นชาวเชียงรายฮะ
น้องบอลเนี่ยข้ามไปเป็นพนักงาน

แบบแบบพนันดูแลเรื่องของพนันออนไลน์

ชาระบุสาเหตุการเสียชีวิต ว่ามาจากการที่ ผู้ตายเนี่ย เออ
ยักยอกเงินนายจ้างชาวจีน เจ้าของบ่อนนั่นแหละ เจ้าของบ่อนนะ
ดอม ยักยอกเท่าไหร่เจ็ดแสนบาทครับคิดเป็นเงินไทย
เอาไปเล่นการพนันพอถูกจับได้นะครับ
ก็เลยถูกซ้อมจนเสียชีวิตแล้วเอาศพยัดถุงดำมาทิ้ง
จากนั้นก็ประสานครอบครัวนะครับให้มารับศพกลับประเทศไทย
แต่คุณผู้ชมครับ คือสภาพศพมัน เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
อืดแล้วเอาคำเดียวคำเดียวแล้วกันอืดแล้วนะ
ครับ นางสาวมาลารินวงมูลคุณแม่ แม่เสียใจฮะเสียใจลูกนะครับ
ถูกฆ่าในฝั่งกัมพูชาคือไปทำงานปลอยเป็ดยังไม่ถึงสองปีเลย
แม่ไม่เชื่อหรอกแม่ไม่ เชื่อหรอกว่าลูกจะไป อืม
ขโมยเงินเขาเจ็ดแสนแล้วไปเล่นพนันแล้วถูกฆ่าเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกแม่ลูกแม่ไม่ได้มีนิสัยขี้ขโมย
แต่ถ้าลูกทำจริงถ้าลูกทำจริงไปเล่นได้เงิน
คงจะส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวมากกว่านี้มั้งดอม
เพราะที่ผ่านมาไปทำงานไม่ถึงสองปี
ส่งมาเดือนละสองพันบ้างสามพันบ้าง

สำหรับเท่ากระดูกลูกชายนะครับตอนนี้เอาไปฝากไว้ที่วัดบ้านศพรวกนะครับ
ปรึกษากับญาติญาติแล้วว่าเดี๋ยวออกพรรษาก่อน
ออกภาษาก่อนก็จะนะครับ ประกอบพิธี
ส่วนเรื่องคดีความนะครับคุณแม่เรียกร้อง
เรียกร้องให้ทางการช่วยเหลือติดตามคดีให้หน่อยฟังเสียงคุณแม่ครับ บอลก็เป็นลูกคนเก้าเจ้า คืออันนี้อย่างก็ ออกบ้านไปก็หวัง
ว่าจะได้เงินได้ทองมา เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงยายส่งน้องเหี่ยมน้องเฮียนเนี่ยเจ้าเป็นเสาหลักของบ้านคนนั้นอู้ปากต่อปากเนี่ยเจ้า ว่าน้องเอาเงินอยากหยอกเงินเปิ่น ซึ่งถ้าแม่คิดว่าลูกของแม่ก็แบบนี้นิสัยจะอันเจ้าพ่อแม่เว่า ลี้ยงมาเนาะ อยู่บ้านเขาก็บ่เคยขี้ลักขี้ขโมยอย่างไรเจ้า อ่าคุณแม่ก็ยังไม่เชื่อนะว่า ลูกเนี่ยไปยัก อ่า